ข่าวนี้ไม่ต้องโปรยเยอะเลย
ศึกลูกค้าปะทะเด็กปั๊มโวยแหลกพูดเสียงเบา

พูดว่าเดี๋ยวก่อนฟังก่อนแล้วเมื่อกี้น้องก็พูดว่าเก้าหนึ่งใช่ไหม อะใช่ไหมพูดคำนี้ใช่ไหม อะแล้วเมื่อกี้
พูดว่าแล้วก็บอกว่าเก้าห้าสองร้อยอะแล้วก็เดินไปแล้วก็บอก

พูดเบาแค่นี้ แล้วเนี่ยสมควรพูดไหมคะ อันนี้ สมบทไงพี่คือไม่ได้พูดแบบดังนะพูดแค่นี้ลูกค้าจะได้ยินได้ไงเปิดกระจกแค่นี้ ไม่ไม่ได้พูดอย่างนี้ด้วย พูดแค่นี้จะไปได้ยินได้ยังไง แล้วพูดแบบนี้จะได้ยินได้ยังไงสำเนียงเสียงแบบนี้เลย

ถ้าสมมุติว่าดูคลิปแล้ว

จะได้ยินพนักงานปั๊มอ้างบอกว่า
ไม่ได้ยินที่ลูกค้าสั่งเติมน้ำมันแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า

พูดเร็วเขาว่างั้นลูกค้าพูดเร็ว

ทีนี้จังหวะที่พนักงานเดินกลับไปเนี่ย

คือพูดเบาขนาดนี้คือลูกค้า
ได้ยินได้ยินก็เลยลงมาถามว่า

ตัวลูกค้าก็ทำงานอาชีพบริการนะ

ไม่เคยต่อว่าลูกค้าแบบนี้เลย

ท้าลูกค้าบอกโทรไปแจ้งสำนักงานใหญ่เลยป่ะ
สุดท้ายผู้จัดการเรียกพนักงานมา

ให้สังคมมองผมว่านะ

งานบริการทุกอย่างจำให้ขึ้นใจ

แต่ว่าหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปครับ

ส่วนใหญ่ก็เป็นเชิงตำหนิต่อว่า

คือจะผิดจะถูกก็ไม่ควรมายืนต่อปากต่อคำ

อันนี้ขออนุญาตนะนะครับขออนุญาต

คิดจะทำงานบริการไม่ว่า

นะครับอันนี้คืองานบริการ

คิดว่าอาชีพนี้มันไม่เหมาะกับเราแล้วก็
ก็อาจจะไม่ต้องอดทนขนาดนี้

เขาเอาตังค์มาให้เขาเอาตังค์มาให้

เรื่องไม่เป็นเรื่องจริง เออ แต่เป็นเรื่อง คือ

เอากลับกัน กลับกัน เก็บไว้กับตัวเอง
ถ้าคุณไปเป็นลูกค้า

ไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะแสดงเวอร์ไป

ทั้งทั้งทุกอารมณ์การพูดแหละ
คือเป้าหมายรู้แหละว่าคุณต้องการอะไร

ถูกไหมคุณแต่คุณเลือกแบบนี้ไง
ไม่ทราบว่าเติมน้ำมันอะไรนะคะ

พูดทีได้ไหมคะหรือยังไง ไม่ได้ยินค่ะ

อดทนครับเขาเอาตังค์มาให้เขาเอาตังค์มาให้เขาตัง

คุณค่านับอนันต์ยิ้มนะคะ